โดยอาศัยช่วงที่ผู้โดยสารบนรถนั้นหนาแน่นลงมือก่อเหตุ แล้วก็ได้เปิดเผยเรื่องนี้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

แล้วคือเขาก็แบบคือเอาจับมือแบบวางไว้อย่างนี้เลยค่ะ

หนูก็เลยมั่นใจว่าเอออีนี่มันโรคจิตแล้วแหละ

ที่แบบคงไม่คิดว่าหนูจะกล้าตะโกนหรืออะไรอย่างนี้
เดียวหนูเงยหน้าไปแล้วหนูตะโกนใส่เขาด้วย
นักศึกษาสาวเปิดใจยอมรับกับทีมข่าว

ใช้มือพยายามลวนลามแตะไปที่อวัยวะเพศของเธอ
ในช่วงค่ำของวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
โดยเธอยืนยันว่าชายคนดังกล่าวตั้งใจจะลวนลามเธอในที่สาธารณะ

ก่อนที่เธอจะตัดสินใจโพสต์เรื่องราวนี้ผ่านทางเฟซบุ๊ก
แชร์พฤติกรรมของชายคนนี้ว่าในวันเกิดเหตุเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม
มีผู้โดยสารใช้บริการค่อนข้างหนาแน่น
สวมใส่ชุดนักศึกษากระโปรงทรงเอเลยเข่า
และสวมเสื้อคลุมทับอีกหนึ่งชั้น
ระหว่างที่เธอกำลังรอขึ้นรถไฟฟ้าที่สถานีสารแดง
สังเกตเห็นชายผิวดำรูปร่างสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
อายุราวสี่สิบกว่าปีมองมาที่เธอในท่าทางมีพิรุษ
ก่อนที่เขาจะเดินขึ้นรถไฟฟ้ามาพร้อมกับเธอ
ไม่นานเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรมาโดนที่ขาเธอจึงขยับตัวหลบ
เมื่อรถไฟฟ้าไปถึงสถานีช่องนนทรีย์ผู้โดยสารเริ่มลง
ขยับตัวนี้แต่ชายคนนั้นกลับขยับตามเธอมา
จากนั้นรถไปถึงที่สถานีสุรศักดิ์
จังหวะรถเบรกชายคนเดิมใช้มือไปแตะเข้าที่อวัยวะเพศของเธอ
เธอจึงตะโกนด่าทำให้ผู้โดยสารคนอื่นแตกตื่น
หวะที่รถเบรกอะค่ะเขาก็แบบว่าเอ็นแบบเหมือนกับทิ้งน้ำหนักมาทางหนูเต็มที่เลยค่ะแล้วเขาก็แบบเอามือด้วยคือ

แล้วอะหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วหนูก็เลยดันไหล่เขาออกคือจังหวะแรกยังไม่
เลยแบบสับใส่มือเขาเบาให้รู้สึกว่าเฮ้ย
แบบฉันรู้ตัวแล้วจะทำอย่างนี้อะไรแบบนี้

หนูรู้สึกก็แบบเฮ้ยมันมันจะ

แล้วจังหวะที่ตะโกนแบบคำแรกเสร็จอะ

แล้วเขาก็แบบพูดเร็วว่าขอโทษครับขอโทษครับแล้วเขาก็ไปเลย
นักศึกษาสาวยอมรับว่าขณะนั้น
ไม่ทันได้ถ่ายรูปชายคนก่อเหตุได้ทัน
ไม่มีหลักฐานมัดตัวตามจับชายโรคจิตไว้ได้

และเสียความรู้สึกที่สถานการณ์ตอนนั้น
ไม่มีใครแสดงตัวเข้าช่วยเหลือเธอ
สะท้อนให้เห็นจิตสำนึกของผู้คน
ในอีกแง่มุมหนึ่งของสังคมด้วย
พร้อมยอมรับและเข้าใจความเห็นที่แตกต่าง
ของผู้ใช้เฟซบุ๊คทุกคนที่เข้าไปแสดงความเห็น

สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอนั้น
ไม่ใช่เรื่องลวงโลกหรือการสร้างกระแส
คือตัวหนูเองที่โดนทำไมหนูจะไม่รู้ว่าโดนหรือไม่โดนทำไม

หนูจะทำงั้นเพื่ออะไรใช่ไหมคะ

ซึ่งออกมาทำแบบนี้หนูจะทำทำไม

ใครที่เจอเหยื่อแบบนี้อย่าโทษเหยื่อ ให้ความ
ให้คิดก่อนคอมเมนต์อะไรด้วยเพราะคนอ่านบางทีถ้าเกิดเขาไม่ใช่หนูอะ

อ และได้ภาพของชายคนก่อเหตุ ก่อนที่เธอจะนำไปเป็นหลักฐานเข้าแจ้งความไว้ที่สน.ยานนาวาแล้ว ขณะนี้
อยู่ระหว่างตำรวจเร่งแกะรอยจากภาพถ่ายและคลิปวงจรปิดเพื่อสืบหาเบาะแสและเร่งติดตาม
จับตัวชายโรคจิตรายนี้มาดำเนินคดี ข่าวไทยรัฐทีวี